แต่สิ่งหนึ่งที่ดูแล้วน่าเป็นกังวลจริงก็เมื่อโควิดมา
มันทำให้เกิดปัญหาเรื่องของสภาพคล่องครับ
ล่าสุดนะฮะมีสปอนเซอร์รายใหญ่หนึ่งรายครับ
ถอนตัวจากการสนับสนุนการแข่งขันฟุตบอลในประเทศไทยนะครับ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยสิทธิ์การแข่งขันยังคงอยู่ที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
แต่จนถึงขณะนี้ครับยังไม่มีผู้สนับสนุนรายใดที่แจ้งความจำนงเข้ามาน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ
ขณะที่สื่อในประเทศเซอร์เบียนะครับตีข่าวบทสัมภาษณ์
มาโกเชโปวิชกองหน้าวัย ยี่สิบเก้า ปีของสโมสรบุรีรัมยูไนเต็ดว่า
ตัวเขาเองนั้นไม่ได้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าตามที่เป็นข่าว
และสโมสรจะมีการแถลงการปฏิเสธอย่างเป็นทางการเร็วนี้
ตอนนี้มีล่าสุดของล่าสุดจริงข่าวนี้ออกมานะครับว่า
แข้งป้ายแดงของทีมประสาทสายฟ้าบุรีรามยืนยันว่าที่ผ่านมาตนเอง
ไม่เคยให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวไหนทั้งที่เซอร์เบียและประเทศไทย
ทั้งหมดเป็นการเขียนขึ้นมาเองของสื่อมวลชนส่วนสถานการณ์ทั้งหมดเขาบอกว่ายังปกติ
และกำลังจะดีขึ้นทางนี้ครับเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคม
ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หรือว่าสบค.
เปิดเผยว่าได้พบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเพิ่มสองราย
โดยระบุว่าผู้ติดเชื้อคือนักฟุตบอลต่างชาติชาวเซอร์เบีย
และอยู่ที่จังหวัดบุรีรำนะครับ